สุดสัปดาห์นี้โอ้โหเป็นใจมาก

เมืองทองแชมป์เก่านะครับฟอร์มก็ยังยอดเยี่ยม

นัดที่สิบสามนะครับของเกมไทยลีก
รองจ่าฝูงที่เพิ่งจะแพ้บางกอกกลาสมา ในเกมก่อนหน้านี้นะครับ อืม
ก็เสียสถิติไร้ภาย เปิดบ้านเจอกับราชบุรีนะครับ ขึ้นนำครับ
อันดับเก้าเกมนี้ดูเหมือนจะโดนต่อเนื่องเลยครับ
เพราะว่านาทีสิบเอ็ดสมปองสอเหลบนะครับ
โฉบมงให้กับทางทีมเยือนนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
จากนั้นนาทีสิบเจ็ด สกัดออกมาเข้าทางครับ
ทาคาฟูมิยิงลูกนี้ เรียบร้อยเลยครับ
แต่ว่าจังหวะก่อนที่บอลจะเข้าประตูเนี่ย
มีผู้เล่นของราชบุรีขวางอยู่แล้วก็ ยกขาให้บอลลอดไปเลย
ผู้สินไม่ให้บรรลุอำนาจนะครับมองว่าไม่มีเจตนานะครับครับ
พอหนีสองศูนย์ปุ๊บลากหลบลูกนี้ใจเย็นมากครับ
สามศูนย์ นาทีสิบเก้า โอ้โหไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ
คุณเดวินสายหัวเลยครับ สามศูนย์ จากมาเซลเอสซอมเบ้นะครับ ครับ
จากนั้นนาทียี่สิบห้าครับบุรีรัมย์นั้นรวบรวมสติได้แล้ว
ไล่มาหนึ่งต่อสามนะครับจากชาชาชักซันเคยโยนะครับ
ไล่มาก็ถือว่าเร็วพอสมควรแต่ตามหลังอยู่สองลูกนะครับ
หลังจบครึ่งแรกและครึ่งหลังนาทีหกสิบสามครับ
จุดความหวังประตูนี้ครับชาช่า ชาร์จลูกนี้ครับ
สกิดบอลเปลี่ยนทางจากลูกเปิดของเดียโก้ไล่มาสองต่อสาม
และจังหวะนี้ดิโอโก้นาทีหกสิบเจ็ดครับโอ้
ดึงจังหวะแล้วโดนอุกิจโบอิมาครับ
เสียบด้วยขาหลัง ทิ้งตัวได้จุดโทษ
แล้วลุกขึ้นมายิงเองสามต่อสามครับโอ้โหตามสามลูก
ตีเสมอได้ครับบุรีรัมย์ ไม่จับภาพคุณเนวินอีกอะ
โอ้ยเฮเลยครับ จริงๆมีอยู่แต่ว่าเราเราตัดเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะไฮไลท์ไม่ทัน
โอ้โหเฮกันทั้งสแตนเลยนะครับจังหวะนั้น แต่สุดท้ายได้เงียบเลยครับ
โอ้โหนาทีทดเจ็บวันที่สุดท้ายครับราชบุรีได้ประตู สี่สาม ครับค่ะ
จากเอสซอมเบ้ยิงลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้ครับ
เกือบจะหมดเวลานี่นะ
ดูซะเลยครับมันเซ็งจริงครับ คือ เดิน เดินแบบ

ทำให้บุรีรำนั้นแพ้สองนัดติดต่อกัน
และยังแพ้ในบ้านครั้งแรกตามหลังเมืองทองนะครับ

อันนี้เห็นที่นั่งที่อยู่ในสนามดูโล่งด้วยนะ
เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะก็จริง
ช่วงหลังถ้าไม่ใช่เกมคู่ใหญ่แฟนก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน
แต่ว่าอาจารย์ด้านหลังก็พอมีแฟนบอลนะครับ

แล้วก็จ่ายให้กับฟิลิเป้อาเซเวโด

จะปิดเกมง่ายเหมือนกันแต่สุดท้ายครับ

โอ้โหกระโดดยิงของไมเคิลเอนดรี่

นี่ฮะ

หนึ่งคะแนนสำคัญนะครับของทางเทโร
แล้วก็หนึ่งคะแนนที่ได้ผิดหวังของทางเชียงราย

ผลอีกสองคู่บางกอกกราสเสมอกับสุโขทัย

ดูทีมใหญ่ก่อนก็ดูครบหมดแล้วครับตามโปรแกรม
ผมไล่มาเพราะว่ามีเวลาอยู่ประมาณสักเกือบเดือนหนึ่ง
น่าจะหาผู้เล่นใหม่เข้ามาได้พอสมควรครับ
อีกหนึ่งคู่ศรีสะเกดเสมอกับสุพรรณบุรีไปสองสองนะครับ
ตารางคะแนนหลังผ่านสิบสามเกมเมืองทองสามสิบสี่แต้ม
บุรีรำยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับมาเป็นที่สอง
แต้มเท่ากับทางเชียงรายนะครับแต่ว่า
ลูกได้เสียนั้นบวกสิบแปดเชียงรายบวกอยู่สิบหกน้อยกว่าสองลูก
และอันดับสี่เป็นบางกอกกราสนะครับยี่สิบสี่คะแนน
ตามหลังแค่ สาม แต้ม และอันดับ ห้า เป็นราชบุรีนะครับ